ในโลกเราในสังคมปัจจุบันนี้คนดีมีเยอะคนไม่ดีก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าถ้าเป็นเหมือนแบบละครทีวี

คือตำรวจเนี่ยเขาไปจับพระ

ปรากฏว่านัดมาเจอส่งยากันตรงนั้นพอดิบพอดีเลยนะคะ
ถ้าดูในละครอาจจะขำได้ว่าโอ้โหงานเข้า
แต่อันนี้ของจริงขำไม่ออกเลยคุณผู้ชม
นะ นำแต่ไหนนี่ประมาณอะไร นะถึงเดี๋ยวให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่นะ นะ ครับไอ้นี่นี่อย่างไร ประมาณห้าสิบครับ ครับ ให้ความร่วมมือ

ใหญ่นะอ่าได้โอเคโอเคนะนี่นะ

ที่เห็นนี่คือใส่เสื้อยืดนี่คือพระนะจริงแล้ว

เพราะว่าเจอทั้งยาไอซ์เจอทั้งอุปกรณ์การเสพ

ชุดปฏิบัติการกองร้อยต่อชดสี่สามเจ็ดนะคะ
จับกลุ่มพระบอยหรือนายนพดลขุนบันเทิงอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพระลูกวัดชินวงศ์ประดิษฐ์หรือว่าวัดป่าหนุนคดค่ะ
อยู่ในตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ยาไอซ์เนี่ยเจอเจ็ดสิบสี่จุดหกศูนย์กรัมนะคะ
ซ่อนอยู่ในกระเป๋าของอังสะ

แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพมีเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิทัล
แล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ดูจากปริมาณของไอซ์และการที่มีเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิทัลอยู่
นั่นหมายความว่าไม่ได้เสพอย่างเดียวแน่นอน
ถ้ามีการแบ่งช่างนี่น่าจะต้องขายด้วย
เจ้าหน้าที่เขาสืบทราบมานะคะว่านายนพดลคนนี้
บวชอยู่ที่วัดนี้มีพฤติกรรมเสพยา
แล้วก็มีการขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ด้วย
บุกมาตรวจค้นแล้วก็เจอของกลาง
ก็รีบควบคุมตัวไปให้เจ้าอาวาสทำพิธีลาศิกขาให้ขาดจากความเป็นพระ
ทีนี้จังหวะเจ้าหน้าที่ตรวจค้นกุฏิอยู่อะค่ะ
อยู่มีนายสิทธิพลหนูคูขุดหรือว่านายสองอายุยี่สิบเก้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นคนขับรถส่งอาหารเดลิเวอรี่ค่ะ
ขี่มาจอดหน้ากุฏินายนพดลตำรวจก็งงว่ามากุฏิพระทำไม
อ่าแสดงตัวขอตรวจค้นซะหน่อยดีกว่าถามว่าเจอไหมคะ
เจอค่ะเจอไอซ์สิบจุดสองเก้ากรัมในกระเป๋า
ตำรวจเลยลากตัวมาขยายผลตรวจค้นที่บ้านพักเลยนะคะ
อยู่ในซอยคึกฤทธิ์เก้าทับหนึ่งในตำบลคลองแห
เจอยาไอซ์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ
สอบปากคำนายนพดล หรือว่าอดีตพระบอยนะ
ก็รับสารภาพบอกว่าตัวเขากับนายสิทธิพล
คนนี้ที่ทำส่งอาหารเดลิเวอรี่เนี่ยร่วมกันค้ายาไอ
แล้วก็ให้นายสิทธิพลนี่แหละเป็นตัววิ่ง
ไปรับยาไปส่งยาที่กุฏิทุกครั้ง
คือมันสะดวกไงพอทำหน้าที่เป็นเหมือนกับพนักงานส่งอาหารเดลิเวอรี่ปุ๊บ
คนก็เข้าใจว่าไปส่งข้าวจริงส่งยาค่ะ
ก็ไม่ทันสังเกตอะเนอะ เออนายสิทธิพลก็รับเต็มปากเต็มคำเลยว่า
ผมยึดอาชีพนี้บังหน้าครับ เพราะมันสะดวกในการขับรถส่งยามากๆ
ก็จะไปส่งตามพื้นที่หาดใหญ่อำเภอใกล้เคียงต่างตามใบสั่งของเอเย่นเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งช่วงหลังเอเย่นคือทำจนเอเย่นไว้ใจอะแบ่งยาให้มาเก็บไว้ที่บ้านได้
เวลาส่งจะได้ง่ายแล้วไม่ต้องรอนานเออเอาขนาดนั้นเลยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวสองคนนี้ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวน่าจะต้องมีการขยายผลถึงเอเย่นด้วยนะว่าเป็นใคร
นะครับบางทีกรรมก็ติดจรวดจรวดคือขี่มาหาตำรวจเองด้วยนะ